สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สัปดาห์หน้าอากาศร้อนยังคงอยู่กวนใจนะคะ
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
ยังปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทย
ทำให้ในช่วงกลางวันเนี่ยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวถึง สามสิบแปด องศาเลยทีเดียว
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันดีกว่าค่ะ
ภาคเหนือนะคะโอ้โหยังร้อนอบอ้าวอยู่นะคะ
ยังมีอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาค
อุณหภูมิ สิบแปดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ภาคอีสานค่ะอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน
มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสเลยค่ะ
ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นกันค่ะ
มีฝนเล็กน้อยบางแห่งคลื่นสูงหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คลื่นสูง หนึ่ง เมตรค่ะ
ส่วนฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมระวังอากาศร้อนกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะซึ่งจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นกัน
มีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ
ลืมพกร่มกันด้วยนะคะเราไปติดตามภาพสวยๆจากรอบโลกกันดีกว่าค่ะ
เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะนี่คือภาพของยอดเขาหลู่ซานนะคะ
ที่มีเมฆหมอกปกคลุมแบบนี้จนได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกกันเลยทีเดียวค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ